คุณผู้ชมครับซาอุดีอาราเบียเป็นประเทศเดียวที่หลงเหลืออยู่ในโลกนะครับ
ที่มีกฎในการไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขับรถยนต์นะครับ
แต่ล่าสุดเรื่องนี้กลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์ไปแล้ว
เมื่อทางการซาวดีอาราเบียได้ประกาศยกเลิกข้อห้ามดังกล่าว
หลังจากที่มีการเรียกร้องเรื่องนี้ในซาอุมานานกว่า สามสิบ ปี
ก็สร้างความยินดีให้กับผู้หญิงที่อยู่ในซาอุนะครับ
ที่สามารถขับรถยนต์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

นี่คือเฮสเซนหญิงสาวชาวซาอุดีอาราเบีย
ที่ออกมาขับรถยนต์บนท้องถนนในกรุงริยาท
ทันทีที่การยกเลิกกฎห้ามผู้หญิงซาอุดีอาระเบีย
ขับรถยนต์ด้วยตัวเองมีผลบังคับใช้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
Wait for a driver or maybe I don't know. I, I don't I'm speechless, to be honest. เธอยังบอกว่าที่เห็นขับรถได้คล่องแคล่วเช่นนี้
เป็นเพราะได้ใบขับขี่ในสหรัฐมาก่อนได้ใบขับขี่ของซาอุดีอาระเบีย
ซาอุดิอาระเบียคือประเทศสุดท้ายในโลกที่ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขับรถยนต์ด้วยตัวเอง
ทำให้ที่ผ่านมาผู้หญิงซาอุดิอาระเบียถูกจำกัดให้ต้องพึ่งพาสามี
พ่อพี่ชายน้องชายหรือคนขับรถในการเดินทางไปทำธุระต่างๆ
ไปทำงานเยี่ยมเพื่อนหรือแม้แต่ส่งลูกไปโรงเรียน
ซึ่งการปลดล็อกให้ผู้หญิงขับรถเองได้ที่มีผลเมื่อวันอาทิตย์
ถูกประกาศตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว
โดยทางการซาอุได้ออกใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ให้ผู้หญิงเป็นครั้งแรกเมื่อช่วงต้นเดือน
การยกเลิกกฎห้ามผู้หญิงขับรถยนต์เป็นส่วนหนึ่งของแผนการปฏิรูปประเทศของมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน
ที่ทรงริเริ่มแผนวิสัยทัศน์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในการสร้างความหลากหลายให้เศรษฐกิจของประเทศ
เพื่อลดการพึ่งพารายได้จากอุตสาหกรรมน้ำมันรวมถึงทำให้สังคมเปิดกว้างมากขึ้น
นักกิจกรรมเพื่อสิทธิสตรีในตะวันออกกลางแสดงความยินดีต่อความเปลี่ยนแปลงนี้
แต่ก็ชี้ว่ายังมีความท้าทายอีกหลายอย่างสำหรับผู้หญิงในซาอุดิอาระเบียที่ต้องการขับรถ
เพราะค่าเรียนขับรถสำหรับผู้หญิงสูงกว่าผู้ชายถึงหกเท่า
เช่นเดียวกับที่มีโรงเรียนสอนขับรถยนต์ไม่เพียงพอ
โดยกระทรวงมหาดไทยซาอุดีอาระเบียเผยว่า
ทั่วประเทศมีเพียง สี่ เมืองเท่านั้นที่สามารถจัดทดสอบและฝึกสอนผู้หญิงขับรถยนต์ได้
โดยล่าสุดมีผู้หญิงราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น คนยื่นขอใบขับขี่
แต่ไม่เปิดเผยว่ามีผู้ได้รับใบขับขี่ไปแล้วกี่คน
เรียกร้องสิทธิขับรถยนต์ของผู้หญิงซาอุดีอาราเบีย
ดำเนินมายาวนานเกือบ สามสิบ ปี
และท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์
ยังมีนักกิจกรรมเพื่อสิทธิสตรีอีกอย่างน้อย แปด คนที่ยังถูกคุมขัง
และอาจต้องถูกไต่สวนรวมถึงอาจลงเอยด้วยการถูกจำคุกนานถึง ยี่สิบ ปี
จากการออกมารณรงค์เรียกร้องอนุญาตให้ผู้หญิงสามารถขับรถยนต์ด้วยตัวเอง
และยกเลิกระบบที่ผู้หญิงต้องอยู่ภายใต้การคุ้มครองของผู้ชาย
ปล่อยตัวนักกิจกรรมที่ถูกคุมค้าง
และปฏิรูปสิทธิสตรีในมิติต่างให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
เพราะถึงแม้ผู้หญิงจะได้รับสิทธิในการขับรถยนต์แล้ว
แต่ภายใต้ระบบการคุ้มครอง
ผู้หญิงซาอุดีอาราเบียยังไม่สามารถเดินทาง

ไปจนถึงหางานหรือเรียนต่อในระดับสูงได้
หากไม่ได้รับอนุญาตจากชายที่เป็นผู้ปกครอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน